คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะเรื่องตัวเลขเนี่ยลุกลามไปถึงกองพรมลิขิตเลยนะ
ล่าสุดดิฉันไปเจอพ่อแก้วกับพ่อมิ่งกับแม่แก้วมานะคะ
ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยโอ้โหดวงดีมาก
ซื้อลอตเตอรี่ขำปรากฏว่าถูกกันทั้งคู่เลย
มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะโดยหนุ่มไต้ฝุ่นเนี่ยซึ่งรับบทเป็นพ่อมิ่งเนี่ยค่ะ
ก็เปิดใจนะคะว่าโอ้โหเอาจริงพี่พอมาเล่นกับแม่แก้วหรือว่าน้องซีนเนี่ยค่ะ
เหมือนบุญสัมพันธ์กันนะคะวันนั้นเนี่ยพอไปเข้าฉากบอกรักกันที่วัดแห่งหนึ่ง
คือในฉากต้องสวีทกันเนี่ยแหละค่ะแล้วเพราะเอิญว่ามีแม่ค้าลอตเตอรี่มาแถวนั้น
ถ่ายละครเสร็จปุ๊บนะคะน้องซีนหรือว่าแม่แก้วเนี่ยค่ะ
พี่หนูว่างวดนี้มันเลขนั้นเลขนี้นะคะปรากฏก็ซื้อมาค่ะ
แล้วก็คือยื่นให้พ่อแก้วพ่อมิ่งพ่อมิ่งคือพระเอกในเรื่องเนี่ยค่ะ
แล้วปรากฏว่าถูกโอ้นะคะคือถูกแบบนี้นะคะ
เราก็ต้องถามถึงงวดต่อไปเลยงวดนี้แหละ

มิ่งกับแม่แก้วตอบหน่อยละกันนะคะว่ามีเลขในดวงใจหรือเปล่าเนี่ย
ดวงสมพงษ์มาก ตอนนั้นก็ถ่ายถ่ายในวัดอะไรอย่างเงี้ย

ไม่เคยถูกรางวัลเลยมาก่อนในชีวิต

สองตัวเลขได้ไหม เป็นมันเป็น

วันเกิดเราอะยี่สิบเอ็ดนะฮะกรกฎา

หรือว่าจะออกในงวดนี้ก็ไม่รู้
เอาล่ะนะคะลุกลามไปอโยธยาแล้วค่ะนะคะ

ซึ่งมันไปตรงกับรถเลขรถของคุณแอนโทเนีย

หรือว่าแม่แก้วของเราก็บอกเลขมานะคะ

มันมหากรรมตัวเลขจริงคุณผู้ชมค่ะ